ครับสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราต้องใช้สติ
คือบางทีเนี่ยพอเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ย
เราก็มักจะถามว่าใครผิด ใครเป็นตัวต้นเหตุ ค่ะ
แต่เมื่อสถานการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องเดินไปด้วยกัน ใช่
แก้ปัญหาไปด้วยกันการที่จะมาหาว่าคนถูกคนผิดนะครับ
ตอนนี้มันไม่น่าจะมีประโยชน์ตอนนี้มีกระแส ที่พูดกันในโลกออนไลน์
ถึงเรื่องเกี่ยวกับการที่เราไปโจมตีแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน
กันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องดู
จริงแล้วเมื่อวานสอสอเขาอภิปรายกันนะครับเขาบอกว่ามันเป็นโอกาสนะ
คุณจะไปบอกว่าคุณจะไปกวาดล้างเขาช่วงนี้เขาแตกหนีกระเจิงแล้วคราวนี้ยุ่งนะ
ใช่ ขาดแคลน แรงงาน กลายเป็น เรื่องอื่นอีกใช่ ยุ่งนะไม่รู้ ใครไปอยู่ไหนนะใช้โอกาสนี้จัดระเบียบซะดีกว่า
แล้วอีกกรณีหนึ่งที่คนเป็นห่วงกรณีที่เมื่อคืนก่อนมีแรงงานชาวเมียนมา
จากจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยถูกเอาไปทิ้งไว้ที่บางพลีสมุทรปราการ
คือเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับขณะที่เข้าไปตรวจพื้นที่แรงงานด้วยครับ
หลังจากที่มีแรงงานชาวเมียนมา สิบสี่ คนนะครับเป็นหญิง เจ็ด ชาย เจ็ด
สัมภาระเต็มเลยนะฮะถูกเอาไปปล่อยทิ้งไว้ที่ซอยกรีนเล็ก
ตะบนราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเมื่อกลางดึกคืนก่อน
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและสาธารณสุขนะครับนำตัวชาวเมียนมาทั้งหมดไปพักไว้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นการชั่วคราว โดยพบว่าชาวเมียนมาทั้งหมดมีหนังสือเดินทางและบัตรอนุญาต
ทำงานเพียงหกคนส่วนอีกแปดคนไม่มีเอกสารครับ
ชาวเมียนมาทั้ง สิบสี่ คนนะครับทำงานในบริษัทผลิตพลาสติกในจังหวัดสมุทรสาคร
ทางบริษัทได้แจ้งว่าไม่ให้ทำงานแล้วนะแล้วก็อยู่ที่โรงงานนี้ไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนนี้โอ้โหใช้เขาพอตอนนี้มีปัญหาปั๊บ ทิ้งเขาอะ
ปล่อยเขาไล่เขาว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจโรงงานนะครับ
จึงเอาตัวชาวเมียนมา ยี่สิบสาม คนขึ้นรถเพื่อพาไปส่งที่ระยอง
ระหว่างทางที่จะไปส่งแรงงานชาวเมียนมาลงกลางทางเหลือสิบสี่คนนะฮะ
คนขับเนี่ยมาถามว่าอ้าว พวกเราเนี่ย มีญาติหรือมีคนรู้จักที่ไหน
นะฮะ พอคนขับรู้ว่ามีแรงงาน คนหนึ่งเขามีคนรู้จักอยู่ที่ซอยโรงงาน
กรีนเล็ก ก็ขับมาทิ้งเอาไว้ปากซอยเลยแล้วขับหนีไปเลยครับ
คุณผู้ชมฮะดูสิครับ ต่อมาช่วงสายก็มาพบแรงงานชาวเมียนมา
กลุ่มเดียวกันอีกสามคน สามคนนี้มาถูกปล่อยที่ย่านบางพลีครับ
เจ้าหน้าที่พามาอยู่ที่สนามกีฬากลางมารวมกันไว้อยู่ตรงนี้เป็นจุดเดียว
จากนั้นก็สอบสวนโรคนะครับแล้วก็เก็บตัวอย่างสารคัดหลังทั้งสิบเจ็ดคน
จะทราบผลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้แหละครับ จากนั้นก็จะนำตัวไปกักไว้ตามขั้นตอน สิบสี่ วัน

แรงงานชาวเมียนมาอ้างว่าเคยทำงานแล้วก็ถูก
นำตัวใส่รถไปปล่อยที่บางพลีนะ

โดยบริษัทอนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเพียง ยี่สิบ คนเท่านั้น
นางอัธยาอ่ำหนองโพท่านจัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร
เปิดเผยบอกว่าได้ตรวจสอบรายชื่อของทะเบียนแรงงาน
ประเทศเพื่อนบ้านว่าอยู่ครบไหม
ได้ถามข้อที่จริงว่ามีการนำแรงงานไปทิ้งที่บางพลีหรือเปล่า
ให้มีการให้ลาออกบังคับให้ลาออกหรือว่ามีคนหนีไปไหม
หากพบว่าบริษัทนำไปเอาแรงงานไปทิ้งจริงนะครับ
จะดำเนินการตามมาตรการของจังหวัดเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานออกนอกพื้นที่เพราะว่าการเคลื่อนย้ายแรงงานออกนอกพื้นที่จะต้องแจ้งจังหวัดครับจะเอาอยู่ดีๆเอาไปไม่ได้
สุรพงศ์ไทยประเสริฐท่านรองผู้ประคับการตำรวจภูทร
จังหวัดสมุทรสาครบอกว่าจากการตรวจสอบนะครับ
พบแรงงานจดทะเบียนอยู่ในพื้นที่สพโคกขาม
ทางบริษัทแจ้งว่าย้ายไปอีกที่
เพื่อทำงานตามที่บริษัทมอบหมาย
ส่วนการปล่อยทิ้งไว้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
โดยการตรวจสอบในโรงงานพบแรงงานชาวเมียนมาสามสิบสี่คน

มีเอกสารแสดงตนแล้วก็มีใบอนุญาตทำงาน
จากแรงงานเมียนมาในระบบ สองร้อยยี่สิบห้า คน
อันนี้ถูกต้องต้องยอมรับว่าอันนี้ถูกต้องอยู่ในระบบนะฮะ
ซึ่งนางกรอบการธีระตระกูลนะครับผู้จัดการบริษัทบอกว่า

บริษัทจะตรวจหาเชื้อให้แรงงานทุกคนแล้วก็จัดคิว
จัดคิวทำไมคือจัดคิวให้ไปตรวจนะครับ
มีคนขับรถของบริษัทพาไป
แต่กลุ่มแรงงานที่เป็นข่าวเนี่ยยังไม่ถึงคิวตรวจ

แต่คนขับกลับพาแรงงานกลุ่มนั้นไปเองนะครับโดยที่บริษัทไม่ทราบว่าจะมีการขนย้ายแรงงานอ้าวเดี๋ยวข้อที่จริงมันจะเป็นยังไงนะฮะว่าฟังดูมันมัน
ลกๆขัดๆกันอยู่เหมือนกันตำรวจสภ.บางแก้วสมุทรปราการครับเชิญตัวกรรมการบริษัทไปสอบสวนเพิ่มเติม
ตามความผิดพรบคนเข้าเมือง
ขณะที่เจ้าหน้าที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเตรียมดำเนินคดี

หากพบฝ่าฝืนคำสั่งการห้ามเคลื่อนย้ายแรงงาน
ก็จะต้องเดินคดีต่อไปนะฮะ